กันบ้างล่าสุดนะครับทาง เอ เอฟ ซี มีการประกาศมาแล้ว
สามสิบ มีนาคมนี้จะมีการจับสลากแบ่งสายฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
ร้อนนะครับเป็นยุทธโอลิมปิกนะครับที่ประเทศอาเจนติน่า
ไทยจะเป็นเจ้าภาพในการชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย
ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้
นายอริสักเบนจาสิริวัลนะครับหรือว่าบิ๊กปอมประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
บอกว่าสามสิบมีนาคมนะครับจะจับสลากกันที่โรงแรมโฟวินกรุงเทพเบื้องต้น
มีทีมเข้าร่วมการแข่งขัน ยี่สิบสอง ทีมก็จะแบ่งเป็น สี่ สาย
สายละ ห้าถึงหก ทีมนะครับแล้วก็คัดเอาแชมป์
แล้วก็รองแชมป์ของแต่ละสายผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมต่อไป
ก็บอกว่าทีมที่เข้าร่วมเป็นทีมชั้นนำทั้งนั้นนะครับ
นำโดยญี่ปุ่นอีรานอุสเบกิสถานไทยแล้วก็เวียดนามนะครับ
เอาแชมป์แล้วก็รองแชมป์ของการแข่งขันครั้งนี้
ทีมนะครับไปเล่นยุโอลิมปิกที่อาเจนติน่าครับ
เพื่อแทนคำขอบคุณให้กับแฟนคลับที่ให้การ
สนุนตลอดระยะเวลาสิบปีของสโมสรนะครับ
ขณะเดียวกันยังมอบสิทธิพิเศษให้กับแฟนบอล
สามารถนำชุดแข่งมาสกรีนเสื้อหมายเลขหก

โดยจะมีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
ฉลามชนโตเล็กแชมป์เก่าจะประเดิมฟุตซอลนะครับ
ระดูการใหม่เปิดบ้านเจอกับการท่าเรือรองแชมป์เก่า

ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายเท่าสดตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นครับ

และมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตพบกับสุราธานีครับ

กรมทางหลวงเตะบ่ายสามเจอกับบางกอกซิตี้

จะเจอกับศรีสะเกดในเวลาหกโมงเย็นครับ